คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยกินยาแก้แพ้ไหม?

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณลุงเจ้าของบ้านก็กินยาแก้แพ้ไป

จังหวะนั้นไฟไหม้บ้าน
ทีนี้ทำยังไงคะคุณผู้ชมลูกหลานอยู่ข้างใต้
ชั้นบนเนี่ยคุณลุงอยู่แล้วไฟมันลุกท่วมแบบนี้แล้ว
เชื่อไหมพอหลังจากที่ไฟมันหยดลงมา
พื้นร้อนเป็นไฟคุณลุงตื่น
แล้วต้องฝ่าไฟเนี่ยเพื่อที่จะมาบอกลูกหลานให้วิ่งหนีตายเลยค่ะ
คุณลุงทั้งฝืนตัวเองทั้งฝ่าไฟลงมาช่วยลูกหลานด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สี่บ้านโคกจาน
ที่อำเภออุทุมพรพิสัยของศรีสะเกษนะคะ
ดับเพลิงเนี่ยรีบมาเลยแล้วก็ฉีดน้ำดับไฟ
บ้านเป็นบ้านสองชั้นแล้วไฟมันลามเร็วมาก
ลามกำลังจะลามไปบ้านใกล้ด้วย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ถึงจะสามารถดับไฟได้แล้วตอนที่ไปดับไฟเนี่ย
เจอนายคมรบเพ็งแจ่มอายุหกสิบสองปีคุณลุงเจ้าของบ้านค่ะ
ตอนที่เจอสภาพคือโดนไฟคลอกนะได้รับบาดเจ็บ
คุณลุงก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นคุณลุงนอนอยู่ที่ชั้น๒
นอนอยู่คนเดียวส่วนลูกสาวสองคนของคุณลุง
กับหลานอีกสองคนนอนอยู่ชั้นล่างหลังจากนั้นนี่ค่ะ
คุณลุงทานยาแก้แพ้หลับหลับลึกเลยสักเที่ยงคืนได้มั้งตุ้ม
มันมีเสียงระเบิดดังขึ้นค่ะตอนนั้นน่ะคุณลุงก็ยังง่วงอยู่
อยากจะนอนต่อเหลือเกินแต่ทีนี้นอนต่อไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม
มันร้อนไปหมด ร้อนเนื้อร้อนตัวลืมตาขึ้นมาทำไมภาพข้างหน้ามีแต่ส้มๆ แล้วก็มีควันเต็มไป
หมดเลย ไฟมันไหม้ฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาแล้วก็ลุกท่วมแผงไฟหยดหยดหยดลงมาพื้นบ้านอะเป็นไม้ด้วยอะค่ะมุ้งหมอนผ้าห่มอะไรมันติดไฟง่ายไปหมดเลย ครับ
จังหวะนั้นที่คุณลุงพยายามจะหนีแต่พื้นก็เหมือนกับเป็นไฟอะ
ลุงก็ต้องลุยไฟเหยียบมาลงบันไดมาเรียกหลาน
เรียกลูกที่นอนอยู่ข้างล่างรีบลูกรีบรีบตอนนี้ไฟไหม้ไฟไหม้
นี่ค่ะจนกว่าจะออกมาได้นี่โอ้โหลุงบอกว่ายิ่งกว่าในหนังอีก
เพราะว่าเสื้อที่ลุงใส่อยู่ไฟมันก็ลุกมาติดเสื้อค่ะ
ในจังไดไพ่จังไดย่อยใส่หลังนี่ มันจะได้ไหมเสือแล่นลงมาทางล่าง ถอดเสื้อทิมครับมันมันใหม่เบิดแล้ว มันใหม่เบิดแล้ว ใหม่เสื้อเออเสียหายมีหยังแหน่ที่เขา โอ้ยหลายแฮงครับ
ไหม้เบิร์ตแล้วเสียหายมากแล้วดูสิ
นี่คือเปิดเสื้อเปิดหลังให้ดูนะคุณขวัญคุณผู้ชมคุณบุ๊ค
เป็นแผลเลยอะใช่ค่ะโดนไฟคลอกไง
มันเกิดจากอะไรกันแน่เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะว่าไฟฟ้ารัดวงจรไหม
แล้วเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นพระนั่นคือพระอาจารย์โชธค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามพร้อมกับชาวบ้านผู้ใจบุญเนี่ยนะ
ก็เอาพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเอาข้าวสารเอาน้ำดื่ม
เครื่องใช้จำเป็นมามอบให้กับครอบครัวของคุณลุง
จะได้บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นด้วยนะคะ